ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลได้ยินเสียงบ่นระงมของคนทั้งแผ่นดินหรือเปล่า
ว่าของแพงมากเลยนะคะพาเรทกันขึ้นขึ้นขึ้น
ประชาชนอ่วมนี่ค่ะมาแรงแพงระยับเตรียมปรับราคาไข่แก้บน
คือหมูแพงเข้าใจแล้ว ไก่ล่ะ แล้วตอนนี้เป็น โอ้โห มาแรงจริงๆ หมูแพง ไก่ก็แพง เป็นไข่
ไข่ก็แพงไข่นี่ทุกเพศทุกวัยกินนะ นี่ค่ะกระทบไปวงการแก้บนด้วย ใช่ฮะ
บางคนเนี่ยอย่างหลวงพ่อโสธรเขาบนไข่ไก่กันใช่ไหมคะ
ร้อยฟอง ใช่ ไข่แพงทันโทษนะคะขึ้นแผงละหกบาททุกเบอร์ทุกไซส์นะคะ
เอาล่ะสิเอาล่ะสิคนไทยเอาไงต่อนะคะ
คุณผู้ชมแม้กระทั่งคุณป้าขายไข่เป็ดยังโดนกระทบ
เรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้ค่ะคือมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะนะคะ
คุณป้าขายไข่เป็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ไข่เป็ดราคาเท่าไหร่ล่ะแผงละเท่าไหร่
บาทปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า
ป้าสิบแผงยกขึ้นรถเลยป้าแกก็ทำสิคะ
บอกว่าครูจ่อยให้มาสั่งลักษณะคือ เนียน
รู้จักครูจ่อย คุณป้ารู้จักครูจ่อยแต่ปกติแล้วครูจ่อยเนี่ย
ไม่ให้ใครมาเอาของแบบนี้แต่ป้าก็เลยบอกว่าครูจ่อยรู้จักกัน
น่าจะเป็นคนของครูจ่อยให้คนนี้มาเอาไป
ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะป้ามันคือมิจฉาชีพคือมิจฉาชีพนะคะ
คุณจินตนาคอนเพชรค่ะเป็นแม่ค้าขายไข่เป็ดอยู่ริมถนนสายบุรีรำ
นนจำปาที่สตึกบุรีรำนะคะมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ไม่ได้เต็มใจให้หลอกนะแต่มีคนมาหลอกเอาไข่เป็ดไปสิบแผง
แล้วก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลค่ะคุณจินตนาเล่าบอกว่า
มีผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีแต่งกายดูภูมิฐานขับรถกระบะ
ห้อโตโยต้าทะเบียน๘๘๔๑แต่จำหมวดอักษรด้านหน้าไม่ได้
แต่รู้ว่าเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์มาจอดจอดรถสั่งไข่เป็ดจำนวนสิบแผง
คิดเป็นเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทถ้วนทีนี้คุณจินตนาทำไง
ยกไข่เป็ดสิบแผงช่วยด้วยช่วยยกไข่เป็ดขึ้นหลังรถกระบะ
แล้วชายคนดังกล่าวก็ทำทีเอาละนะคะเปิดปฏิบัติการ
ทำทีโทรศัพท์คุยกับใครบางคนแล้วก็พูดเสียงดังนะอ่า
ไข่เป็ดที่สั่งได้แล้วนะเป็นเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ทำตัววุ่นไว้
สักพักหนึ่งหันมาคุยกับแม่ค้าขายไก่เป็ดก็คือคุณจินตนาบอกว่า
เดี๋ยวครูจ่อยจะมาจ่ายนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะ
คุณจินตนาบอกอ๋อไม่เป็นไรครูจ่อยรู้จักกันดีนะคะ
แต่ก็เอกใจเล็กน้อยว่าเอ๊ะทำไมครูจ่อยไม่ฝากเงินมาเลย
ทั้งที่ครูจ่อยปกติไม่เคยมาค้างค่าไข่เป็ดแบบนี้นะคะ
ทีนี้เอกใจแล้วก็เลยโทรไปถามครูจ่อย
ปรากฏว่าครูจอยบอกว่าเฮ้ยไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ได้สั่งใครให้ไปเอาไข่เป็ดของคุณจินตนานะ
แกก็เลยรู้ว่าแกโดนหลอกแล้วนะคะ
ทีนี้แกบอกว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าไอ้ไข่เป็ดสิบแผงเนี่ย
ไม่ได้เอาไปกินเองหรอกใครจะกินเป็นแผงไข่เป็ดนะคะ
น่าจะเอาไปขายต่อมากกว่านะคะ
ก็เลยอยากจะฝากถึงผู้ชายคนนั้นที่มาเอาไข่ของคุณจินตนาไป
บอกว่าให้เอาเงินมาจ่ายได้ไหมครึ่งหนึ่งก็ยังดี
คนละครึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโครงการลุงตู่นะ
จ่ายครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะ
จะไม่แจ้งความด้วยจะไม่แจ้งความนะคะ
เพราะช่วงนี้ไข่แพงก็จะถือว่าเป็นการทำบุญนะคะ
ทีนี้ไปต่อที่กำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชมที่กำแพงเพชร
ไข่ไก่ปรับขึ้นแผงละยี่สิบสตางค์ต่อฟองหรือถ้าคิดเป็นแผงเนี่ย
ประมาณแผงละห้าหกบาทนะคะที่กำแพงเพชรเนี่ย
ถ้าไปสำรวจตรวจสอบราคาไข่ไก่ทุกเบอร์เนี่ย
อย่างเบอร์ศูนย์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่แผงละ๑๒๐บาทนะคะ
เบอร์สองอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทอ้าว ราคาไข่ไก่ปรับขึ้นไปใกล้กับราคาไข่เป็ด

ชาวบ้านก็เลยบอกว่างั้นไปซื้อไข่เป็ดกินดีกว่า
ไข่เป็ดจะอร่อยกว่าใช่ไหมคะ
ใหญ่ นี่แหละค่ะนะคะ ความมัน ครับ